การรำโทนโคราชเป็นการละเล่นพื้นบ้านของคนไทยโคราชประเภทหนึ่งที่ไม่ได้เน้นพิธีการใด
ด้วยเป็นการละเล่นที่เน้นให้ความสนุกสนานในการร้องรำทำเพลงเพื่อความผ่อนคลายความบันเทิงสำหรับคนในหมู่บ้านภายหลังจากทำงานแล้ว
โดยหัวใจหลักของรำโทนสำหรับคนโคราชคือโทน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่มีมาแต่โบราณของคนโคราช
สมัยก่อนโทนจะเป็นเครื่องดนตรีเพียงชิ้นเดียวที่ใช้กำกับจังหวะ
การร้องการรำให้กับผู้คนที่มาเข้าร่วมรำโทน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน